ไปดูที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
กันหน่อยนะคะเกิดเหตุผัวยิงเมียดับค่ะ
ถามว่าเรื่องหึงโหดเหรอเปล่าเรื่องง้อขอคืนดีแล้วไม่คืนดีหรือ
เปล่าค่ะคุณผู้ชมผัวเนี่ยคิดว่าเมียเป็นโจร
เพราะว่าเมียย่องมางัดแงะประตูบ้านกลางดึก
ตีสองของวันที่เจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาสวมหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้ามาด้วย
ทีนี้เนี่ยผัวคิดว่าเอ๊ะเป็นโจรหรือเปล่า
คว้าปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรค่ะยิงสวนไปกะว่าจะข่มขู่
โจรกลัวไม่เลยค่ะ โดนไปที่ท้องเมียแล้วพยายามที่จะหาเมียเนี่ยส่งโรงพยาบาล โดนสิฮะ
แต่สุดท้ายไม่ไหวจริงนะคะมีเนี่ยทนพิษบาดแผลไม่ได้ก็เลยสิ้นใจในที่สุด
ส่วนผัวค่ะเนี่ยคุณผู้ชมยิงเองถือปืนไปมอบตัวเองก็นักเลงพอนะคะ
ฝ่ายสามีคนก่อเหตุก็คือนายขจรศักดิ์นวลภูลหรือว่ากุ้ง
คุณผู้ชมจำชื่อกุ้งให้ดีนะเพราะว่าตอนที่เมียโดนยิงเนี่ย เรียกชื่อกุ้งค่ะ
เรียกชื่อกุ้งนะคะคือฝ่ายสามีเนี่ยพื้นเพลเป็นชาวตำบลทางภูน
อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะหลังก่อเหตุก็ไม่ได้ไปไหนค่ะ
เอาปืนที่ก่อเหตุคือปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรเดินทางไปที่โรงพักเมืองนครศรีธรรมราช
ไปมอบตัวกับรองผู้กำกับสืบสวนแบบนี้ค่ะเหตุการณ์อย่างที่บอกไปเตอเกิดขึ้น
สักประมาณตีสองของค่ำคืนเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
คือฝ่ายนายกุ้งเนี่ยให้การยอมรับสารภาพนะคะบอกว่าตัวเองเนี่ยเช่าบ้านจุดเกิดเหตุ
ส่วนภรรยาและลูกอาศัยอยู่บ้านอีกหลัง
อกจากนี้ก็ยังทำทำงานด้วยนะคะทำงานช่วยเหลือสังคม
เป็นอาสาสมัครตำรวจเป็นอศตำรวจที่สพเมืองนครศรีธรรมราช
ก่อนหน้านี้นายกุ้งเล่าให้ฟังบอกว่า
เคยไปร่วมกับตำรวจจับผู้ต้องหาคดีพกพาอาวุธปืน
แล้วผู้ต้องหารายนี้ค่ะโกรธแค้นเคยอาฆาตมาดร้ายข่มขู่
กุ้งบอกว่าเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวจะกลับไปเอาคืน
ตั้งแต่ช่วงนั้นแหละค่ะคุณผู้ชมปรากฏว่าช่วงกลางดึกอะ
ก็มีผู้ไม่หวังดีมาคว่างปลาก้อนหินคว่างปลาขวดเบียร์
ใส่บ้านนายกุ้งหลายต่อหลายครั้ง
ทำให้นายกุ้งระมัดระวังตัวมากขึ้นก็เลยพกปืนค่ะ
ก่อนเกิดเหตุได้มีการไปออกตรวจร่วมกับตำรวจ
กลับถึงบ้านเราเที่ยงคืน
นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่นะเรามีกราฟิกจำลองนะ
ขณะนั้นอยู่ในบ้านสักประมาณตีสองได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์มาจอด
แล้วมีลักษณะคือมีเสียงผิดปกติบริเวณหน้าต่าง
คล้ายกับว่ามีคนงัดแงะ หน้าต่างมันแบบ
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเสียงแบบเหมือนอะไรมีคนอยู่อะไรอย่างนี้นะ
ได้ยินเสียงเหมือนคนงัดแงะหน้าต่าง
แล้วประกอบกับเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มลักษณะมีคนเหมือนสวมหมวกกันน็อกมางัดแงะหน้าต่าง
ทีนี้เนี่ยจังหวะหนึ่งเนี่ยนะคะผู้ตายก็คือเมียนายกุ้งเนี่ย
ตอนนั้นนายกุ้งยังคิดว่าเป็นโจรนะแอบขึ้นไปบนมอเตอร์ไซค์
แล้วลักษณะคือมองผ่านช่องลมเป็นช่องลมกำแพง ด้านบน
พยายามที่จะเปิดอ้าหน้าต่างออกมาเพื่อย่องเข้าไปดูว่าในกุ้งเนี่ย
อยู่กับผู้หญิงหรือเปล่าอันนี้เป็นคำให้การของนายกุ้ง
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาแล้วถามว่าเอ๊ะทำไมต้องไปแอบดูว่าอยู่กับผู้หญิงหรือเปล่า
เดี๋ยวเฉลยให้ฟังค่ะคือตอนนั้นเนี่ยนายกุ้งก็ยังคิดว่า
คนที่มางัดแงะเนี่ยเป็นคนร้ายก็เลยคว้าปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
ที่เขาพกตลอดเนี่ยนะยิงสวนออกมาที่หน้าต่างหนึ่งนัด
กะว่าจะข่มขู่ให้โจรหนีไปพอสิ้นเสียงปืนเท่านั้นแหละค่ะ
เนี่ยที่เราบอกว่าให้จำชื่อว่ากุ้งไว้นะภรรยาพูดขึ้นมาว่า
กูเองนี่กุ้งพูดเป็นภาษาใต้ เออบอกบอกว่า ฉันเองกุ้งเรียกฝ่ายสามีค่ะ ใต้ใช่ไหม ฉันเอง
กุ้งนี่ฉันเอง จึงรีบเปิดประตูออกมาในกุ้งรีบเปิดประตูออกมา
ไปพบว่าภรรยาค่ะถูกยิงที่ท้องได้รับบาดเจ็บสาหัส
ส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ทีนี้ถามว่านายกุ้งบอกตำรวจ
ว่าตอนนั้นภรรยาแอบมาดูคิดว่าอยู่กับผู้หญิง
เพราะว่าภรรยาระแวงสงสัยว่านายกุ้งแอบไปคบกับผู้หญิงคนใหม่

นั่นสิก็เลยแอบมาดูกลางดึก

ที่สุดแล้วก็เลยเกิดเหตุการณ์สลดแบบนี้นะคะ
กุ้งบอกว่าเสียใจนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าจริงๆแล้วกุ้งเนี่ยรักภรรยาตนเองมากคุณผู้ชมฟังเสียงนายกุ้งผู้ต้องหากันหน่อยนะคะ ปกติเราก็ไม่ได้รบเลยกันนะ เมียผมธรรมดาไม่ไปเสียงร่างเสียงขึ้นนะ
คือเมียใช้หมวกกันน็อกไปกันนุนรถ มาจอดหน้าบ้านซึ่งกับปั๊มหน้าหน้าต่างปีนขึ้นมารถปีนหน้าหน้าต่าง ซึ่งผมนึกว่าโม่ป่าค้อมกับผมจับปืนได้มันมามายิงผมมันมาเวียนอยู่ซึ่งผมก็จัดไปนัดนึงทำไม่เห็นบ้านเลยเห็น เมียเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเลยผมรักว่าเพื่อนเมียคนนี้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราเราไม่คาดคิดนะ ครับผมนึกว่าโจร ที่ว่ามายิงผมที่ผมเคยไปจับ
ทีนี้เราไปสอบถามชาวบ้านบริเวณนั้นแหละค่ะ
ให้ข้อมูลบอกว่านายกุ้งคนก่อเหตุเนี่ย
จริงแล้วลักษณะพฤติกรรมนิสัยใจคอดั้งเดิม
เป็นคนดีนะขยันทำมาหากิน
ที่ผ่านมาค่ะมีกลุ่มวัยรุ่น
ก็ขับรถมาวนเวียนที่บ้านนายกุ้งบ่อยครั้ง

ก่อเหตุคือคว่างปลาก้อนหินคว่างปลาขวดเบียร์
ใส่บ้านนายกุ้งหลายต่อหลายครั้ง

เพราะว่านายกุ้งเป็นอาสาสมัครตำรวจ
ชาวบ้านหลายรายก็รู้สึกเห็นใจนะคะ

เหตุการณ์ลักษณะแบบนี้จะเกิดขึ้นกับนายกุ้ง

เอาล่ะคุณผู้ชมเรื่องของคดีความ
ความผิดมันปรากฏแล้วมันเกิดขึ้นแล้วนะคะ
แม้จะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจยิงก็เถอะ
แต่ตำรวจค่ะก็เชิญตัวนายกุ้งไปสอบปากคำ

หาคือฆ่าคนตายโดยไม่เจตนานะคะ
หลังจากที่สอบปากคำเสร็จสิ้น
ก็ทางญาติของนายกุ้งได้มีการยื่นหลักทรัพย์ขอประกันตัว
ซึ่งพนักงานสอบสวนก็ให้ประกันตัว
เนื่องจากว่าตัวนายกุ้งซึ่งเป็นผู้ต้องหาเนี่ย
ก็ไม่ได้มีพฤติกรรมพฤติการที่จะหลบหนี
เพราะว่าเดินทางไปมอบตัวกับตำรวจ
ด้วยความสำนึกผิดจริงนะคะ
ก็เลยมีการให้ประกันตัวไป
ส่วนเรื่องของคดีความก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายนะคะ
ผัวก็นึกว่าเป็นโจรมางัดแงะบ้าน

ก็เลยกลายเป็นผัวยิงเมียตายซะอย่างนั้น